รายเดอร์เขาจอดรถจักรยานยนต์ซื้อข้าว
มีผู้ชายคนนึงแต่งตัวคล้ายตำรวจแล้วก็คล้ายเมา

รถผมมันสองตาเขา
ไม่มันปกติของรถผมพี่

คุณแค่แค่ถามว่าไปตามไปสูงเฉย ไม่แล้วผมก็รู้เลย
ผมก็บอกพี่แล้วว่ามันคือไฟต่ำเมื่อกี้น่ะผมไม่ได้เปิดไฟสูง มันส่องตา

คุณมาพูดกูมึงคุณไม่ถูกนะคะ
นี่ค่ะซอยรามคำแหงยี่สิบเอ็ดกรุงเทพคือรายเดอร์เขาจอดรถจักรยานยนต์ซื้อข้าว
ผู้ชายคนนี้ใส่กางเกงสีกากีรองเท้าหนังแต่งกายคล้ายตำรวจ
มาต่อว่าเรื่องไฟหน้ารถของรถจักรยานยนต์
บอกเนี่ยไฟสูงมันแยงตาแล้วก็จะมาถ่ายรูปป้ายทะเบียนรถของรถจักรยานยนต์
เหมือนพูดจาขึ้นมึงกูใส่อย่างเงี้ยค่ะก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะชายคนนี้เมาหรือเปล่า
หรือมีอาการป่วยอะไรหรือเปล่าเพราะว่าพูดจาอ้อแออ้อแอนิดนึงนะคะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะ
ไปคุยกับเจ้าของคลิปนายยศพัฒน์อายุยี่สิบสี่เป็นรายเดอร์ส่งอาหารเล่าให้ฟังว่า
ผู้ชายคนนี้ขับรถตำรวจมา แต่งกายคล้ายตำรวจ
คือใส่กางเกงแบบตำรวจเลยรองเท้าก็ตำรวจเลยอะยิ่งรถนี่มีตราโล่ตำรวจ
คือตัวคุณยศพัฒน์เนี่ยเขาจอดรถจักรยานยนต์ซื้อหมูปิ้ง
ทีนี้ทางฝั่งชายแต่งกายคล้ายตำรวจมาจอดรถแบบใกล้เขาเลย
แล้วลงมาแล้วมาถามว่ามึงเปิดไฟสูงใส่กูกูแสบตา
แล้วก็พูดแบบคำหยาบเลยนะคะหลายคำมาก
และเหมือนเมาอะอาการเหมือนเมา ก็ยืนยันไปแล้วว่าไม่ได้เปิดไฟสูงใส่
แต่ผู้ชายคนนี้เหมือนจะมาหาเรื่องตอนแรกคิดว่าเขาจะมาซื้อของ
แต่กลายเป็นว่ามาหาเรื่องมาด่าเขาก็ตกใจเพราะกลัวว่าตำรวจหรือเปล่าเนี่ย
อยู่ดีตำรวจมาหาเรื่องเหรอไม่รู้ว่าตำรวจสอนอไหน
เพราะว่าไม่ได้เห็นไม่รู้อะนะ ทีนี้ก็พยายามจะอธิบายแล้วว่า
ไม่ได้เปิดไฟสูงไม่ได้เปิดไฟสูงแต่ผู้ชายคนที่แต่งกายคล้ายตำรวจไม่ยอมฟังเลยค่ะ
ตอนแรกก็นึกว่าเขาแค่ขับรถมาซื้อของเพราะว่าเขามาจอดแบบประจันชิดกับเราเลย
แต่พออยู่ดีแบบลงมาแบบชี้หน้าแบบพูดจาแบบคำหยาบอะไรอย่างนี้
ผมก็ตกใจเหมือนกันพี่เพราะว่าเห็นว่าเขาเป็นตำรวจไง
เขาก็เป็นตำรวจนะพี่เขาก็คงแบบเออมีทีที่จะพกปืนอยู่แล้ว
แต่พอเห็นว่าเราถ่ายคลิปเขาก็แบบไอ้นี่เลยนะเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนบุคลิกเลยว่าเออแบบเออขอโทษขอโทษแล้วก็เดินเดินจากเดินจากไปเลย
คุณผู้ชมคะมีพ่อค้าที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่า
ไม่ต้องเรียกว่าชายแต่งกายคล้ายตำรวจให้เรียกว่าตำรวจได้เลย

เขาอยู่ในซอยรามคำแหงยี่สิบเก้านี่แหละแต่ไม่รู้ว่าบ้านหลังไหน
เมื่อคืนน้องรายเดอร์ซื้อหมูปิ้งอยู่
ตำรวจคนนี้ไม่พอใจเหมือนเมาเลยจริง
เดินมาด่ารายเดอร์ว่าเปิดไฟสูงใส่ทำไมแล้วก็พูดคำหยาบจริง

ก็พ่อค้าคนนี้บอกว่าผมขอเป็นพยานให้น้องรายเดอร์นะ

ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันว่าตำรวจคนนี้มาเมามาด่ารายเดอร์แบบนี้

อันนี้ก็คงต้องตรวจสอบขยายผลต่อนะฮะ ค่ะ